คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ

เจ้าตัวนี้นะคะได้โพสต์ภาพสาวรัสเซีย

บอกว่านี่วันนี้แฟนสวยที่สุดในสามโลก
เฮ้ยเขาใส่ชุดแต่งงานแล้วยังไงยังไงคือเป็นเซตภาพเนี่ยคุณผู้ชมแฟนคลับบอกว่าเฮ้ย
พี่ก๊อฟจะมีข่าวดีแล้วไม่บอกใครแล้วมาเตอร์ไพรส์อย่างนี้เลยไม่ได้นะ
ก็เลยต้องรีบถามว่าตกลงยังไงคุณก๊อฟขาเลิกงามยามดีเมื่อไหร่
แล้วจะแต่งที่ประเทศไทยหรือจะบินลัดฟ้าไปแต่งที่รัสเซียอะไรยังไงดีนะฮะ
งานนี้พี่ก๊อฟตอบมาหลายคนร้องเอ้า
ส่วนไอ้เซตภาพเนี่ยมันเกิดจากวันที่แฟนของพี่ชายน่ะพี่แบงค์เนี่ยนะ

ส่วนความเชื่อที่ว่าลองแล้วใส่เนี่ยนะคะ

ก๊อฟบอกว่าผมไม่เชื่อเลยเรื่องนี้นะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้เหล่านักแสดงในวงการ
ใส่ชุดแต่งงานกันเป็นว่าเล่นไม่ต้อง
ขึ้นคานกันไปหมดแล้วหรือไง ทุกคน ก็ได้แต่งงานนี่คะเออไปฟังคุณก๊อฟหน่อยค่ะ โอ้ก็ จริงก็เลยคิดคิดว่าเออก็ลองไปเถอะมันก็เหมือนแค่ลองใส่ชุดอะไรเงี้ยที่กลัวที่กลัวที่กลัวอย่างเดียวคืออะไรรู้วะคือกลัวว่าอุ้ยลองชุดสวยมากๆแล้วแล้วตอนตอนวันจริงๆเนี่ย เรา มันจะต้องมี
อะไรที่แบบ up step ขึ้นไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามว่าอยากไหม ก็อยากแต่ว่าเก็บตังค์ก่อนนะ เก็บตังค์ก่อนนะ เก็บตังค์ ก่อน ยังไม่ แต่งยังไม่แต่งเก็บตังค์กันก่อนแต่ก็เดี๋ยวมีข่าวดีแน่นอนไม่พ้นคนนี้หรอก